ในวันปีใหม่นี้นะคะคนดังในวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ
เขาก็ออกมาอวยพรปีใหม่ให้กับบรรดาแฟนเหมือนกันค่ะ
เริ่มที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ที่อัดคลิปอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
หากใครที่กลับบ้านไปหาครอบครัวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซิโก้ก็ยืนยันค่ะว่า
หากว่ายังได้คุมทีมช้างศึกชุดใหญ่ต่อไป
ก็จะทำผลงานอย่างเต็มที่นะคะ
เพื่อคนไทยทั้งประเทศเหมือนเช่นเคย
โดยก็จะมีการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในเดือนมกราคมนี้และก็ช่วงที่เว้นว่างจากการทำงานกับทีมชาติไทย
จะหาเวลาไปอบรมโค้ชระดับโปรไลเซนเพิ่มเติมค่ะ

มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางกลับบ้าน

แล้วก็ไปชาร์จแบตไปเติมเต็มให้กับตัวเอง
แล้วก็ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ

พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็เพื่อทีมชาติไทยของเรานะครับ

ก็โพสต์คลิปอวยพรปีใหม่ลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
ในระหว่างที่ไปเที่ยวพักริมทะเลที่จังหวัดระยองค่ะ

เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคน
ที่เดินทางไปแข่งขันในนามตัวแทนของประเทศไทยด้วยค่ะ
ก็สวัสดีนะคะแฟนๆทุกคนนะคะ
ก่อนอื่นเมย์ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่คอยติดตามผลงานของเมย์มาตลอดปีเลยนะคะ
แล้วก็คอยเชียร์ความเป็นกำลังใจที่สำคัญให้เมย์นะคะ
ปีใหม่นี้นะคะเมย์ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ที่เดินทางไปเที่ยวนะคะ ขอให้เดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ แล้วก็
ลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของนักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขณะที่ซุปเปอร์สตาร์ในวงการกีฬาต่างประเทศ
ของสโมสรเรียลมาริดก็โพสต์คลิปที่ตัวเองร้องเพลง
พรปีใหม่ในห้องน้ำระหว่างการอาบน้ำค่ะ
พร้อมกับข้อความลงบนอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะว่า
ขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆตลอดปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ